ถ้าพูดถึงเรื่องของกีฬากันบ้างถามคุณชนะดีกว่าที่เป็นนุ่มชอบเล่นฟุตบอล
นอกจากฟุตบอลแล้วคุณว่านุ่มเขาชอบเล่นกีฬาอะไรอีก
โหบาสเก็ตบอลไหม

แต่ทั้งสองอย่างนั้นยังไม่ใช่สิ่งที่ดิฉันอยากจะเล่า
อยากจะพูดถึงตะกร่อค่ะคุณผู้ชม
ตะกร่อนี่แหละที่เป็นกีฬายอดฮิตนะคะ
แล้วก็แสดงถึงทักษะความสามารถ
ลีลาการเตะแต่ละครั้งคุณเชื่อไหมว่าเขาต้องฝึกซ้อมนะ
แต่กว่าจะได้ท่าสวยมันต้องพลาดมาเยอะแบบนี้แหละค่ะ

คุณชนะคุณเข้าใจความรู้สึกของพี่เขาดี
พอจะนึกออก มันมันเจ็บและมันบาด
มันบาดลึกเข้าไปในใจ มันเป็น
มันเป็นอะไรที่ฝังใจจนโต

เขาเรียกตัวฟาด คือตีรังกาตบอย่างนี้หรอ

มังกรทะยานเวหา แต่ นี่คือชื่อท่านะ

อุ้ยมังกรไม่สบายแล้ว คือเน็ตตะ
มันเตี้ยเนอะถูกไหมเวลาคุณกระโดดเหินเวหาพอ
มังกรไม่สวยเลย คือน้อง
อยู่ข้างสนามจะแสดงอาการหน่อยมันก็ไม่ดีนัก

เอาจริงไม่ต้องไปอายมาถ้าเป็นยุคผมสมัยผม

สายตามีพิรุษหรือยังไง

ดิฉันดูบอลแอบดูบ้างแต่ส่วนใหญ่ไปดูบาร์

ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าลูกบาทนะเนี่ย

นะบางทีนึกย้อนไปวัยเด็ก

โอ้นี่หนักทุกคนบอกเลย